อีกหนึ่งที่นะครับมีกีฬาไปอยู่ด้วยก็คือ
เป็นที่ที่ติดอันดับโลกในเรื่องของคนไปรวมตัวกันมากที่สุด
มีมวยดีให้ชมนะครับไทยไฟล์ติดตามผลงานครับ
บรรยากาศยิ่งใหญ่สุดๆนะครับ ปีนี้เอากีฬาไปลงเลยครับ
ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ที่แยกราชประสงค์ไฮไลท์อยู่ที่การชิงแชมป์ในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งแชมป์เนี่ยก็เป็นของเต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง
ส่วนรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมเนี่ยเป็นยูเซฟ

แชมป์ก็รับรถกระบะอีซูซู

ประธานมูลนิธิกลุ่มอีซูซุ
แล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลครับ
ส่วนคู่เปิดหัวการแข่งขัน

ระหว่างวิกเตอร์ปินโตหรือว่าลีโอปินโต
ฉายานาโปเลียนพิฆาตชาวฝรั่งเศสนะครับ

เจอกับเดโดกอมบ้าจากแอฟริกาใต้

ปกติเคยมีการชกคาดเชือกกันด้วยนะครับ
บางคนมีโอกาสได้ชกกัน

ยกแรกเนี่ยลีโอชั้นเชิงดีกว่า
มีศอกขู่นะครับแต่ว่ายกสอง
กอมบ้าเดินเร็วกว่าเดิม
มีแข้งนะครับต่อยหมัดฟันศอก

นักชกแอฟริกาใต้ทำได้ดีกว่านะครับ

ก็พลิกล็อกเลยครับเป็นว่า
โอปินโตนั้นแพ้นะครับแพ้คะแนนไปอย่างสนุก

จอมบูธทะเลเดือดพยักษ์สมุย
ลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับเจอกับ

จากโปแลนด์พิกัดใหญ่ขึ้นมาที่

ชกแบบมวยไทยคาดเชือกด้วยครับพิกัด

โอ้โหหนักโดดนะครับแล้วยิ่งไม่สวมนวม

ใส่กันไม่รู้ของใครเป็นของใครเลยครับ

ทางพยักษ์สมุยโดนกำปั้นจากนั้น

ก็เป็นนักชกไทยนะครับพยัคฆ์สมุยนั้นไว้ลายครับ
กลับมาเอาชนะไปได้ครับ